คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดน่านกันบ้างค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่ลูกเลี้ยงเนี่ยเอามีดไปจ้วงแทงพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิตค่ะ
เพราะเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงพ่อแม่ทะเลาะกัน
นะคะแล้วก็พ่อเลี้ยงเนี่ยเอาปืนมาจะทำร้ายแม่ก็เลยเอามีดไปแทง

ทนไม่ไหวเข้าไปลุมประชาธรรมด้วยความโกรธแค้นนะคะ

ผู้ก่อเหตุคือนายอมรเทพค่ะอายุสามสิบสามปี
ใช้อาวุธมีดแทงในป่ายอัธวงศ์อายุ หกสิบสอง ปี ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเสียชีวิต
นี่ตำรวจก็พาไปทำแผนที่บ้านที่เกิดเหตุ
ในตำบลยมอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านค่ะ ครับ
แค้นด่าทอสาบแช่งจนชุนละมุนจนต้องพาตัวออกไปอะค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนค่ำวานนี้นะคะ
คือเพื่อนบ้านเนี่ยเขาบอกเขาได้ยินเสียงคนร้องเรียกให้มาช่วยหน่อยมีคนถูกแทง
พอไปดูเนี่ยก็พบในป่ายนอนจมกองเลือดนะคะ
แล้วก็สุดท้ายในป่ายไปเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาล
ถูกแทงเข้าจุดสำคัญ ห้า แผลด้วยกันนะคะ โดยถูกแทงตัดขั้วหัวใจ ที่ปอดลิ้นปี่แล้วก็ท้องอีกสองแผล ครับ
กล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้เห็นเนี่ยก็บันทึกภาพเอาไว้ได้
บ้านที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่บ้านที่เกิดเหตุนะคะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านซึ่งในในในภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียงเข้ามาเลย
มีคนร้องบอกให้ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนถูกแทง นะคะแล้วพอเขา ครับ
มีคนร้องบอกให้ช่วยด้วยก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียงเข้ามาเลย
มีคนร้องบอกให้ช่วยด้วยก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียงเข้ามาเลย
มีคนร้องบอกให้ช่วยด้วยก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียงเข้ามาเลย

มีคนร้องบอกให้ช่วยด้วยก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียงเข้ามาเลย

อีกบ้านหนึ่งเลยนะน่าจะเป็นเสียงของแม่
ของผู้ก่อเหตุนั่นแหละนะคะหลังก่อเหตุนายอมรเทพ
มีคนร้องบอกให้ช่วยด้วยก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียงเข้ามาเลย
ตำรวจสอบสวนนายอมรเทพให้การบอก
กลับมาจากทำงานนะคะเหนื่อยด้วย

มีคนร้องบอกให้ช่วยด้วยก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียงเข้ามาเลย
มีคนร้องบอกให้ช่วยด้วยก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียงเข้ามาเลย
เนี่ยผลักแม่ได้ยินพ่อเลี้ยงพูดว่า

หลบไปแล้วก็เห็นพ่อเลี้ยงเนี่ยเข้าไป
ยิบปืนในห้องถึงตอนนั้นก็เลยตัดสินใจไป

ยงแล้วจ้วงแทงไปประมาณสี่ห้า
ครั้งจ้วงแทงเสร็จเข้าไปอาบน้ำแต่ง
ตัวรอมอบตัวค่ะระหว่างทำแผน
มีคนร้องบอกให้ช่วยด้วยก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียงเข้ามาเลย
มีคนร้องบอกให้ช่วยด้วยก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียงเข้ามาเลย

มีคนร้องบอกให้ช่วยด้วยก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียงเข้ามาเลย
มีคนร้องบอกให้ช่วยด้วยก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียงเข้ามาเลย

มีคนร้องบอกให้ช่วยด้วยก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียงเข้ามาเลย
มีคนร้องบอกให้ช่วยด้วยก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียงเข้ามาเลย
มีคนร้องบอกให้ช่วยด้วยก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียงเข้ามาเลย
ปลดประจำการกลับมาอยู่กับแม่แต่ว่า
มีอาการก็คือหูแว่วแล้วพูดคนเดียวเคย
ส่งรักษาแต่ก็ไม่กินยาตามหมอสั่ง
มีคนร้องบอกให้ช่วยด้วยก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียงเข้ามาเลย
มีคนร้องบอกให้ช่วยด้วยก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียงเข้ามาเลย
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเพราะหัวค่ำตอนหัวค่ำ
ยังโทรคุยกันปกติอยู่เลยนะคะซึ่งตำรวจ
เนี่ยค่ะบอกว่านายอมรเทพอ้าง
ว่าต้องการปกป้องแม่เพราะว่าพ่อเลี้ยงหยิบปืน
มาขู่เคยทะเลาะกันเรื่องพ่อเลี้ยงสับคัท
ลงตอนกำลังนอนเปิดพัดลมก็เลยมีปาก

ไม่คุยกันจนกระทั่งวันเกิดเหตุนี่แหละ จาก
มีคนร้องบอกให้ช่วยด้วยก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียงเข้ามาเลย

เหล้าจนเมามาตำรวจแจ้งข้อหา